องเป็นสาวขอนแก่นยังบอกเคยมีแฟนบ้านอยู่แดนอีสานตะรันตันตันตันตันเออ
เปิดมาคึกคักแบบนี้คุณผู้ชมค่ะจะพาไปนี่เลยที่ขอนแก่นนะคะ เพราะเขามีมหกรรมหมอลำ festival ค่ะก่อน ทำการแสดงค่ะเขาทำพิธีไหว้ครูกันด้วย ไฮ ไลท์อยู่ตรงนี้คุณผู้ชมค่ะ ค่ะค่ะ ว้า ว โอ้ แน่นอน หูไหว้

โดยมีแม่ครูหมอลำดรชวีวันดำเนินศิลปินแห่งชาติประจำปี๒๕๓๖และพ่อครูฉลาดส่งเสริมศิลปินแห่งชาติประจำปี๒๕๔๘รวมถึงตำนานเสียงอีสานแม่นกน้อยอุไรพรและคุณพ่อวีรพงศ์วงศิลป์แบบนี้ศิลปินมรดกอีสานมาครบเลยค่ะเดินทางมาร่วมงานนี้ด้วยแล้วก็ภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ก็คือตัวแทน
ทีมงานพระเอกนางเอกแต่ละคณะค่ะที่พร้อมใจกันแต่งกายชุดเพชรหมอลำ

โอ้ตายแล้วฉันแสบตาคุณแจ๊กกะลีนคุณเชอรี่

ฟ้าสีม่วงสดแบบนี้มันโดนใจมากเลย
การถือขันห้ามมาบูชายกอ้อยอครู
ซึ่งถือว่าเป็นไฮไลท์สำคัญของวันนี้เลยค่ะ

แสดงออกถึงความอ่อนน้อมถ่อมตน

เพราะท่านเป็นผู้ที่ยึดเหนียวจิตใจของลูกศิษย์ค่ะ
แสดงให้เห็นถึงความกระตันยูกระตะเวทีต่อครู

ขอกำลังใจเพิ่มความเชื่อมั่นในการแสดงมากยิ่งขึ้นค่ะ เป็นศิษย์มีครูครับ

รายการบันเทิงไทยรัฐพระเอกหนุ่มเสียงอ้อนท็อปนารกรค่ะขอเป็นตัวแทนในการจุดธูปจากพิธีมงคลในครั้งนี้ด้วยอันนี้เป็นครั้งแรกที่หนุ่มท็อป
เขาทำการจุดธูปนะคะ ยังไม่เคยจุดที่ไหนมาก่อน ตามภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่เลยนะคะ และจะบอกว่านี่เป็นครั้งแรก ค่ะ
ที่พระเอกหมอลำทำเพื่อแฟนๆบันเทิงไทยรัฐโดยเฉพาะ อ่าคุณผู้ชม ไปสังเกตดีกว่าเลขทูบจะได้อะไร ต้องปังนะ ต้อง ตามแล้วนะ
บอกเลยไม่รอช้าทันใดนั้น

ผู้สื่อข่าวของเราเตรียมไปให้เลย
หนุ่มท็อปบอกว่าหากถูกเลขนี้
ก็อย่าลืมนำเงินรางวัลไปมอบให้กับผม
หน้าเวทีด้วยนะพ่อแม่พี่น้อง

ล่าสุดเนี่ยเดี๋ยวเราให้ดูภาพบรรยากาศกันบ้างดีกว่า

ไหนได้ตัวเลขกันแล้วเราไปม่วนกันเลย

กับมหากรรมหมอลำเฟสติวัล
ค่ำคืนที่ผ่านมามีวงหมอลำแถวหน้าของภาคอีสาน

หมอลำขวัญใจแฟนแมนจักรพันธ์

แล้วก็วันนี้ใครที่อยู่ขอนแก่น

ก็สามารถแวะไปจองหน้าห้างกันได้

ที่มหาวิทยาลัยขอนแก่นนะคะ

แล้วก็ยังมีหมอลำท่านอื่นด้วยนะคะ

บอสบอยนี่น่าสนใจมากเลยบอกว่า

เพื่อมางานมหากรรมหมอลำที่นี่
เพราะว่าอะไรมีครูเพลง
มีแบบตำนานหมอลำมาเยอะเลยคุณผู้ชมค่ะ

เคลียร์คิวมางานนี้ด้วยละกันนะคะ
ถือว่าเป็นงานที่ยกระดับหมอลำขึ้นมา

ค่ำคืนที่ผ่านมาใครที่อยู่ในงานเนี่ย
บอกเล่าบรรยากาศให้กับเราได้ฟังกันด้วยก็ดีนะคะ